ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะต้องบอกว่าอุกอาจจริงแล้วก็กล้ามากเลยนะคะ
เมื่อมีผู้ก่อเหตุคนนึงนะจะไปจี้ชิงทรัพย์นักเรียนหน้าโรงเรียนด้วย
ซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นก็เป็นบริเวณที่มีรถสัญจรผ่านไปมา
แต่ว่ามันอาจจะจับภาพไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะแต่ที่เห็นเลยเนี่ยคือนี่แหละค่ะ
ตัวรถของผู้ก่อเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้
คล้ายเหมือนกับเห็นลาดเราแล้วว่าน้องผู้เสียหายคนนี้กำลังเดินผ่านพ้นสะพานลอยมา อืมพอจังหวะเขาเห็น
ปรากฏว่าเอามีดล่ะค่ะไปจี้จะชิงทรัพย์น้องเขา
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียน
แต่ตอนที่จังหวะเป็นจังหวะเกิดเหตุจริงจริงเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
มันค่อนข้างไกลมันก็อาจจะจับภาพวินาทีตอนเกิดเหตุไม่ได้
แต่ที่สำคัญยังไงก็ตามเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นตัวคนร้ายแน่นอน
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หัดใหญ่
จับกลุ่มนายคัมภีร์แซ่จิวอายุสามสิบหกปีได้ค่ะ
หลังจากที่ใช้อาวุธมีดไปข่มขู่จี้ชิงทรัพย์นักเรียนหญิงนะคะ
อายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นอยู่ที่หน้าโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่หัดใหญ่นะคะ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะ น้องเนี่ยเขาพยายามเนี่ยต่อสู้ขัดขืนด้วยนะ
แล้วก็ล้มคือล้มแล้วก็ปรากฏว่ากลายเป็นว่าคือน้องเขาก็ไม่ยอมนะคะ

ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาไปทราบมาแบบนี้เขาก็ตามไล่จากกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าไปรู้ว่าตัวผู้ก่อเหตุนายคัมภีร์เนี่ยมีการประกาศขายรถเข็น
ก็เลยมีการทำทีขอติดต่อและขอซื้อ

จังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงแสดงตัวจับกลุ่มเลย
ค้นในรถปรากฏว่าไปเจอมีดสีส้มยาว แปดจุดสอง นิ้ว
ที่ใช้ก่อเหตุในวันนั้นที่จี้ชิงทรัพย์น้องนักเรียนหญิงกันนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาไปที่บ้าน

ค้นที่บ้านพักปรากฏว่าไปพบเสื้อยืดแล้วก็กางเกง
ซึ่งมันก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงที่ตรงกับคลิปภาพกล้องวงจรปิด
ที่เจ้าตัวเนี่ยใช้ก่อเหตุวันนั้น
ทีนี้คุณผู้ชมมันน่าสนใจอย่างไร
เพราะว่าแม่ของนายคัมภีร์ผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกแบบนี้ว่า
วันก่อนที่จะไปเกิดเหตุก่อเรื่องแบบนี้
มาบอกกับแม่ว่าเนี่ยอยากจะไปปล้นนะเพราะอยากติดคุก

แต่สุดท้ายยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามจับได้ค่ะ
รอปภของโรงเรียนเขามีการไปให้การเพิ่มเติมด้วยนะ

ว่าอยากจะมาช่วยแต่มันตามคนร้ายไม่ทัน
เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์หนีไปได้
ค่ะ มาพอดีแล้วผมมาปิดประตูให้ให้อาจารย์แล้วผมกำลังเดินเข้ามาในโรงเรียน แล้วก็ได้ยินพ่อพ่อพ่อน้องนั้นตะโกนแล้วก็ได้ยินเสียงเสียงน้องนั้นกรี๊ดขึ้นมาแล้วผมก็หันมาดู ผมเห็นแวบเดียวแล้วผมก็รีบวิ่งออกไปแล้วก็พ่อแกก็วิ่งไปตามไปแต่ว่าตามไม่ทัน
เพราะมันมีรถมีรถรถยนต์ที่เขาจอดบัง
ครับ แล้วพอออกไปตามไปที่ถนนก็มันมีรถเครื่องอะไรหลายคัน
ไม่ทันเห็นก็ไม่รู้ว่าคันไหนครับ
แต่ตอนตอนนั้นน้องได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับ มีมีด
มีดมีดบาดครับที่ที่มือแล้วก็เลือดเลือดไหลเยอะ
ก็มีเลือดออกที่แมสแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เปิดดูว่าเป็นอะไร
แต่อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่แหละว่าน้องนักเรียนเนี่ยเขาต่อสู้ไง
คือไอ้ความต่อสู้เนี่ยมันก็อาจจะอันตรายนะเอาจริง
ก็กลายเป็นว่าจังหวะที่กำลังต่อสู้ขัดขืนเนี่ยนะ

พอล้มเสร็จแล้วใบหน้าน้องไปกระแทกกับพื้น
ก็เลยทำให้ฟันหน้าของน้องหักไปหนึ่งซี่
แต่ก็ยังโชคดีนะที่ไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรงอื่นอะไร

เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเงินอยู่ในนั้นน่ะนะ
เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งดำเนินคดีสามข้อหาโดนไปชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นอันเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสและพกอาวุธไปในเมืองนะ
หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร
เจ้าตัวบอกแบบนี้รับสารภาพนะคะบอกสั้นว่ารู้สึกผิดแหละนะ
รู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่ทำไม่ดีแล้วก็อยากจะขอโทษน้องค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงสักเวลาประมาณหลังเลิกเรียนตอน สิบหกนาฬิกา
ก็จะเป็นเวลาที่ผู้ปกครองมารับนักเรียนเยอะนะก็จะมีทั้งรอปภ.
เวรประจำหน้าประตูแต่คนร้ายเนี่ยก็ยังเลือกที่จะลงมือก่อเหตุ
ก็อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยอยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะตอนนี้โจรขโมยมันเยอะจริงๆอืม